เรื่องของสายไฟ ไอ้สายไฟยุ่งเหยิงมากมายแบบนั้นเราเห็นกันจนชินตาอ่าฮะ ครับ
ไอ้สายไฟที่มันห้อยตกลงมามันจะขาดหรือมันจะชำรุดอะไรก็แล้วแต่
มอเตอร์ไซค์ระวังให้ดี คือมีสองหนุ่มเป็นเพื่อนกัน ครับ
ขี่รถกำลังจะไปงานวันเกิดบ้านเพื่อนด้วยความกลางคืนด้วยมืดด้วย
ไฟไม่ค่อยมีปรากฏมีสายไฟห้อยลงมาแล้วคือไปปาดเข้าที่คอ
แล้วคนแรกคนขี่เนี่ยเจ็บเยอะอีกคนนึงก็โดนเยอะไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมลองไปดูหน่อยนะคะมันมีวงจรปิดด้วยไฟมันแลบด้วยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมค่ะ
จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไปปุ๊บ ไฟแพบมันแลบออกมาแบบนี้
นี่แหละค่ะไม่แน่ใจว่าคือพอมันแลบออกมาแบบนี้
เพราะว่ามันมีการไฟมันหลุดแล้วมันเกิดการช็อตหรือไม่อย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมนะคะสายเก่าค่ะที่โคกหม้อบ้านกล้วยนะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
หนุ่มสองคนค่ะดูสภาพความบาดเจ็บของเขา
จริงสายไฟเนี่ยไหม้ถึงขั้นที่เสื้อเขาว่าเขาใส่เสื้ออยู่สองตัว
เขายังเปิดให้ดูเลยว่าเสื้อเขาสองชั้นเนี่ยยังขาดเลยนะครับ
เขาโชว์ให้ดูแล้วเขาดึงเสื้อให้ดูนะคุณ

ขนาดเสื้อหนาอย่างนี้ยังขาด
นับภาษาอะไรกับผิวของเขาอะนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งได้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยพอทราบเนี่ยก็ไปตรวจสอบบริเวณนั้นนะคะ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยนายวัชรินน้อยแสงอายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินดำ
คือเขาไม่ได้รถล้มสามารถประคองรถแล้วก็ตัวเองไปบ้านเพื่อนได้
แต่ตัวเขาเนี่ยคนขี่เจ็บที่นิ้วนางข้างซ้ายหน้าอกแล้วก็ลำคอเป็นรอยไหม้อย่างที่บอก

คือเขาเล่าแบบนี้ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรเกี่ยวเขานะครับ
เขาก็มาดูวงจรปิดที่ตำรวจไปหามาให้
ปรากฏตอนจังหวะที่เหมือนไฟมันกระพริบเนี่ยนะฮะ
เพราะสายมันน่าจะห้อยลงมาข้างล่าง
พอสายมันห้อยลงมาข้างล่างเขาขี่ผ่านมาพอดี
และสิ่งที่มันเกี่ยวก่อนคือสายไฟมันเกี่ยวมือเขา

เขาเอามือดึงไอ้สายนั้นออก
และสายมันขาดพอดีคุณมือเขาเลยเจ็บ
และสายที่ขาดตะวัดไปโดนน้องที่นั่งข้างหลัง

กุมตาไหมฮะกุมตาด้านขวานั่นแหละ

มันก็เลยเป็นไฟกระพริบหรือว่าอะไรประกายไฟ

คนที่เจ็บเยอะหน่อยเนี่ยก็คือนายวัชรินนะคะ
คนขี่ส่วนคนซ้อนนายสถาพรเนี่ย

หูด้านซ้ายดวงตาข้างขวา

เพราะว่าสายมันสะบัดไปโดนตาเขาอะนะคะ
เจ้าตัวก็ยังคงประคองตัวเองค่ะไปถึงที่บ้านเพื่อนได้
แล้วทางแม่ของเพื่อนก็เลยบอกให้ไปโรงพยาบาล
แล้วก็มีการเดินทางเข้าไปแจ้งความที่นะคะสภ.เมืองราชบุรีด้วย
เจ้าตัวบอกว่าก็จะขับรถขี่รถไปที่บ้านเพื่อน
ที่อำเภอโพธารามนี่แหละค่ะอืมอะ

มันเป็นน่าจะเป็นไฟอะมันไหม้ขาดสองชั้นเลย
เสื้อน้องก็ขาดนะขนาดอยู่ข้างหลังนี้นะ

ขนาดผ่อนขนาดผ่อนไปทั้งคู่เลย

อยากให้มารับผิดชอบอะไรสักหน่อยครับ

ทีนี้เนี่ยน้องเขาก็บอกนะคะว่าไอ้สาย